แล้วก็มีรถพ่วงเป็นรถคู่กาย
และเขาเคยเขียนป้ายเขาไว้นะ
ว่าป่วยโควิดติดไว้ที่รถพ่วง

แสดงพฤติกรรมไปเลียราวสะพาน

จนทำให้คนตกใจคนกลัว
ว่าลุงลุงป่วยโควิดแล้วลุงมาแพร่เชื้อโควิด

โอ้โหเลียใหญ่เลยกับสะพานกับราวสะพานเหล็กแบบนี้

ใช่ครับแล้วคุณลุงนะ
ก็ ถูก นำตัวไปตรวจสภาพร่างกาย
ไม่ติดโควิดไม่ได้ป่วยโควิดใดนะครับ
แต่คุณลุงมีอาการทางจิตเล็กน้อย

เอาดูคลิปกันอีกสักนิดหนึ่งดีกว่า
นี่ยังหมดเต็มที่ใช่ไหมโอ้โห อ่านี่แหละฮะก็มีคนถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
แล้วก็ลุงบอกว่าก็อยากจะเลียอยากจะชิมพริกแกง

และเจ้าหน้าที่ก็พาลุงไปโรงพยาบาล

คุณลุงเขาป่วยทางจิตเหมือนกันนะครับ
แต่ทีนี้มีอีกคลิปนึง
เป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยคุณลุงทำอะไร
ตรงแถวกางเกงเนี่ยเนี่ยคลิปนี้แหละเนี่ยคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะฮะก็เป็นคลิปที่ลุงเนี่ยคุณ เอาถุงเท้ามาทำเป็นรูปร่าง ยาวๆโผล่มาจากกางเกงตรงนั้นน่ะ ขายอวัยวะเพศ เออนะครับเย็บติดฮะ เหรอ
กับกางเกงขาสั้นแล้วก็ปั่นจักรยานโชว์ไปทั่วพื้นที่เลยหลายคนเห็นแล้วก็สงสัย
ทำอะไรกันแน่นี่มาอีกรูปแบบนึงแล้วเหรอเนี่ย เออเนี่ย สองคืบพอดีแล้วนะเออเข้าท่าเข้าท่า ภาษาเหนือ
นี่แหละครับคนก็งงแต่คนก็เข้าใจ
บอกว่าลุงก็อาจจะมีอาการทางจิตใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ก็คงจะแค่ทำสนุกเท่านั้นเองนะครับ
อย่างนี้ต้องมีหน่วยงานหรืออะไรที่เข้าไปดูแลรับตัวคุณลุงไปดูแลหน่อยไหมคะ
ใช่ผมว่าจริงก็เป็นห่วงอาการของคุณลุงนะ
จะเห็นว่าเป็นเรื่องแบบตลกหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่อะไรนะไม่มีพิษมีภัยกับใครไม่ได้นะฮะ